ต่อที่หน้าจอทีวีครับเวลาเราเห็นไอ้ไข่ทุกวันทุกวันเนี่ย
มันเรื่องปกติฮะแต่ว่ารอบนี้เวลาจะขอพรไอ้ไข่
ปิดทองยังไงให้ไอ้ไข่เขาจำให้ไข่จำเราได้และให้โชคให้ลาภ เราฮะ ติดปิดทองไอ้ไข่ให้โลกจำหัวเขียวข่าวเด็ดฮะ อ๋อเหรอ ปิดตรงไหน

วัดสุพรรณบุรี หลายคนมาติดเอาก็ติดปกตินี่ ติดแขนติดมือติดหน้าติดขา
ธรรมดา พวกนั้นน่ะไม่เคยได้ผิดเหรอ
ติดที่ปีกระจู้เขา ไอ้จูก็ได้ ไอ้ไข่

ให้ทองมันแน่น กดกดหน่อย

ถ้าปิดแบบนี้ปังปุริเย่แน่นอน
มีคุณป้าทัศนีเนี่ยคุณป้าทัศนีอายุหกสิบเจ็ดปี

ก่อนจะกลับบ้านไปหาทองทองคำเปลวมาติดหน่อย
พอมาติดแบบนี้เนี่ยได้โชคได้ลาบกลับไปทุกที
และรอบนี้ทำเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมาฮะและที่สำคัญได้เลขปลายประทัด
หนำใจเอาไปด้วยนะฮะอันนี้ พิกัดแรกครับครับ
ไอ้ไข่ที่วัดเถนพาย อ่าจากไอ้ไข่ไปดูนี่กันหน่อยนะคะ
แมวเซลปจำได้ไหมเจ้าโทนค่ะที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญ

กระดาษม้วนในตัวเลขนั่นแหละค่ะในกระดาษนั้นมีตัวเลขอยู่นะคะ
เดี๋ยวดูหน่อยค่ะว่าโทนเนี่ย
จะใช้หางใช้เท้าหรือว่าใช้ส่วนไหนเขียกระดาษที่ม้วนอยู่นะคะ

จับหน่อยเอาสามตัวพอนะไม่ต้องหกตัวทน

คือชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้รับโชคจากเจ้าโทนเนี่ย

ที่ผ่านมาได้รับโชคจากเจ้าโทน
ก็ต้องติดสินบนมาหน่อยให้รางวัลมาหน่อยค่ะ
ปลาทูโทนชอบนักแลนะคะรวมทั้งอาหารสำเร็จรูปสำหรับแมว
มาให้เจ้าโทนเป็นรางวัลไม่ขาดสายนั่นแหละค่ะ
ที่เจ้าโทนจับงวดนี้นะจ๊ะสามตัวนะจ๊ะ
เปี๊ยกกรรมการวัดใหม่โคกมรุมนะคะบอกว่า
คอยที่จะดูแลแล้วก็ให้อาหาร
พ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองภายในวัดนะคะ
มีมากถึงกว่าห้าสิบต้นต้นไหนให้โชคอย่างไร
คุณผู้ชมก็ลองเดาดูเอาเองนะคะ
ก่อนจะไปข่าวผมมีคุณผู้ชมฝากย้อน
กลับไปถึงข่าวที่คุณสุประโชคอ่านเมื่อกี้บอกว่าอย่ารูปนานนะคะไอ้ไข่ตอนปิดทองอะ

ใจคอไม่ดีไอ้ใจคนเราเนี่ยแหละค่อยดี
ครับผมอ้าวแม่ตะเคียนต้องมาสิ

ตะเคียนต้องมาไปที่วัดนิมิตรธัญญารามครับอำเภอทรายทองพัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
มีกลุ่มชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากครอบครัวแม่ตะเคียนสี่พี่น้องมีชื่ออะไรบ้าง
แม่จันหอมแม่ศรีดาแม่สีทองแล้วก็แม่จันทรานะฮะ
นางสาวมณ์เทียนมักกรุณฑาอายุสามสิบห้าปีเขาเป็นชาวบ้านเนี่ย
เชื่อกันว่าคนที่สื่อสารกับเจ้าแม่ตะเคียนได้เนี่ยนะคนนี้นะ
เล่าบอกว่าฝันเห็นแม่ตะเคียนมาบอกเลขเมื่อสองงวดที่ผ่านมา
ล่าสุดก็ยังฝันเห็นแม่ตะเคียนอีกมาบอกเลขเป็นงวดที่สามแล้ว
แล้วก็ทั้งเขียนตัวเลขลงบนแผ่นกระดาษนะบอกอยากจะให้ชาวบ้านเห็นกันโดยทั่วกันจะ
ชัดแบบนี้เลยนะฮะนางสาวมณ์เทียนยังเล่าต่ออีกว่า
ตะเคียนเนี่ยอยากจะให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านนะเพราะว่าจะได้แบ่งเงินเนี่ยมาร่วมสมทบทุนสร้างกุฏิให้มันแล้วเสร็จโดยเร็ว
สำหรับตะเคียนทั้งสี่ต้นคุณผู้ชมมีความยาวตั้งแต่หนึ่งเมตรไปจนถึงห้าเมตรครับ
นางสาวมณ์เทียนเขาจุดทูปเสี่ยงทายเพื่อขอเลขจากแม่ตะเคียนอีกรอบ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าจะให้โชคอย่างต่อเนื่องแน่นอนฮะ

แล้วจากนั้นเนี่ยหัวอยู่ไหนนี่
เพราะคุณหัวเกือบจะถึงเพดานอยู่แล้ว
เลื้อยธรรมดาขาก็จะไม่สามัคคีกันอยู่แล้วฮะ

เขารู้ตัวแล้วงานนี้มันจับกูแน่

เลื้อยขึ้นไปนึกว่าอบังเป่าปี่

จากนั้นมาเจ้าของเอาละขาสามัคคี

ไอ้เจ้างูเหลือมตัวนี้เนี่ยกลับมาได้นะฮะเรื่องของเรื่องไม่รู้มาจากไหนแต่ตัวก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ